เริ่มต้นขีดเส้นใต้วันนี้
อยากให้ท่านผู้ชมดูภาพข่าวนี้ครับ
เป็นภาพข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ครั้งนี้ระเบิดสนั่นก่อนไฟลุกไหม้จนเรือวอดทั้งลำ
ไฟไหม้ขณะที่กัปตันเรือ จอดอยู่ริมทะเลพังงาที่อ่าวหมานตะกั่วทุ่ง
แล้วก็ขึ้นไปกินข้าว
แล้วไฟไหม้ขนาดนี้นักท่องเที่ยวเนี่ย ลงไปเล่นน้ำแล้วนะครับ
ถ้าอยู่บนเรือเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จะมีคนตายหรือคนบาดเจ็บหรือไม่

ในข่าวเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่จะเร่งตรวจหาสาเหตุต่อไป
ข่าวนี้นะถ้าเป็นในภาวะปกติ ไม่ใช่เป็นข่าวใหญ่หรอกครับ
เพราะว่าอุบัติเหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นได้
มีคนเจ็บมีคนตายก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้
แต่ว่าในภาวะอย่างนี้ ข่าวนี้เป็นเรื่องใหญ่
ที่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามันซ้ำเติมผลกระทบที่เกิดขึ้นกับธุรกิจ ท่องเที่ยวของจังหวัดพังงา และภูเก็ต ทั้งสองจังหวัด
อย่าลืมนะครับว่าเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
นักท่องเที่ยวจีนมาเจ็บมาตาย ที่จังหวัดภูเก็ต
เนื่องมาเกี่ยวกับเรือล่มนั่นแหละ
จนกระทั่งกลายเป็นว่าเขาหวาดภาวะไม่มั่นใจในความปลอดภัย ของการนั่งเรือในบ้านเรา

ตัวเลขการเลิกจองโรงแรมที่ภูเก็ต
ชัดเจนเลยครับว่านักท่องเที่ยว ที่จองไว้เลิกจองยกเลิกการจอง
รัฐบาลประเมินว่า ตัวเลข ที่ได้เงินเป็นเงินที่จะได้จากนักท่องเที่ยวเข้า
ตอนนี้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว
จังหวัดภูเก็ตพังงาได้รับผลกระทบมาก
พวกโรงแรมพวกร้านอาหารพวกรถเรือให้เช่าทั้งหลายทั้งปวงกระทบมาก
จริงอยู่ครับหน้านี้เป็นหน้าโลซีซั่นคนมาเที่ยวกันน้อย
แต่ว่าที่มันน้อยเนี่ยมันน้อยผิดธรรมชาติ

ในที่สุดก็ได้สั่งการให้ ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ไปเร่งระดมหามาตรการดำเนินการต่าง
วันก่อนบิ๊กโจ๊กหรือพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานก็มาบอกว่า
ได้เชิญสำนักข่าวเข้ามาสิบกว่าสำนักข่าวที่เขามาดู

ได้อธิบายให้นักข่าวของเขาไปอธิบายกับคนจีนต่อ
ว่าเราได้ดำเนินการเรื่องนี้ยังไง
เราได้เตรียมพร้อมเราได้ระมัดระวังยังไง
การท่องเที่ยวเขาก็ใช้ยุทธศาสตร์เชิงลุก
ไปดำเนินการอยู่ตอนนี้เพื่อกวักมือให้คนจีนมาเที่ยว
เงินหายไปเยอะนะครับจากระบบการท่องเที่ยวเนี่ย
แล้วมันกระทบอย่างที่ว่าจริง
ฉะนั้น พอเกิดเหตุนี้ซ้ำขึ้นมาอีก ไปกันใหญ่เลยครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเรือลำเดียวยังไม่มีคนเจ็บคนตาย

มันสะท้อนว่ามาตรการในการรักษา ความปลอดภัยในการตรวจเรือเนี่ย
มันยังมีปัญหาอยู่ ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปใหญ่
แล้วโลกทุกวันนี้เกิดอะไรขึ้นมาที่ไหนลงไปในคลิป มันก็ไปทั่วโลก
สมัยก่อนเนี่ยกว่าเขาจะรู้ ว่ามันเกิดปัญหาอะไรต้องใช้ระยะเวลานาน
เราพยายามปิดข่าวมั่งอะไรมั่งก็ได้
แต่เดี๋ยวนี้พอเป็นคลิปตูมขึ้นมาปั๊บ รู้กันหมดทั่วโลก

ฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องทำยังไงต่อ
สิ่งที่ฝ่ายเกี่ยวข้องควรจะทำต่อ
หนึ่ง เร่งหาสาเหตุ
ถ้าผิดที่คนบกพร่องที่คนระบบที่คน
อันนี้ต้องลงโทษให้เด็ดขาดในข่าวก็เห็นว่าคุณอะไรล่ะ
คุณชาญณรงค์ ประ กิจเป็นผู้อำนวยการสำนักเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพังงา
ก็บอกอย่างนี้ว่ากำลังจะเร่งตรวจสอบ
สอง เราต้องทำให้ชาวโลกเห็นว่า
เราไม่ได้ละเลย กับมาตรการความปลอดภัยเรื่องเหล่านี้นะ
สาม เราต้องมีมาตรการเข้มกว่านี้และเอาจริงกว่านี้
ที่พลตำรวจตีสุรเชษฐ์หักพานว่า
หักพานบอกว่าต้องตรวจเรือทั้งหมดสี่ร้อยกว่าลำ
เรือพวกที่ท่านเห็นในจอเนี่ยต้องตรวจทั้งหมด
สภาพเครื่องสภาพความปลอดภัย
ฉะนั้นเรื่องนี้อย่ามองว่าเป็นไฟไหม้เรือลำเดียว
แต่ให้มองว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ที่ซ้ำเติมสถานการณ์ท่องเที่ยว
ทำยังไงก็ได้ ให้ชาวโลกและคนจีนได้เห็นว่า
เราเข้มเราเอาจริงเอาจัง อุบัติเหตุเกิดแล้วก็เกิดไป
แต่ว่าเราต้องบอกเขาว่าเราจะไม่ยอมให้เกิดเอก
ฉะนั้น ตอนนี้เราก็พยายามที่จะ ดึงชาวจีนกลับมา
ใครไปสุวรรณภูมิสนามบินตอนนี้จะเห็นเลยว่าจะมีช่องทางพิเศษ
ชาวจีนเดินทางเข้ามาเข้าช่องทางนี้เป็นชาวจีนเท่านั้น
อำนวยความสะดวกให้เขาแถวจะได้ไม่ยาวมาก
เขาจะได้ประทับใจนี่เราลงทุนกันถึงขนาดนั้นนะครับ
เพื่อจะเอาใจคนจีนแต่เรื่องนี้เกิดตูมเดียวขึ้นมาเท่านั้น
เรื่องใหญ่เลย สิ่งที่จะต้อง เกิดขึ้นจากนี้ไปก็คือว่า
ที่บอกว่าจะตรวจตรา ตรวจสอบเรือทุกลำว่าได้มาตรฐานไหม
จะปูพรมกันตรวจสอบเลยล่ะ แต่ว่าคำถามที่ผม คิดในใจก็คือว่า
เอาใครไปตรวจสอบ หนีไม่พ้นล่ะฮะเป็นเจ้าหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่านั่นแหละ ที่ต้องตรวจสอบ
เอาคำถามตามมาก็คือเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่าเนี่ย
มีบุคลากรเพียงพอไหม ที่จะไปตรวจสอบเรื่องพวกนี้
สมมุติมีว่าเพียงพอมีความชำนาญและรู้เรื่องเพียงพอไหม
ที่ไปตรวจสอบเรื่องพวกนี้ เจ้าของเรือ เขาเขาเต็มใจจะให้ตรวจสอบไหม
แล้วสุดท้ายขึ้นมาเนี่ย ตรวจสอบกันจริงจังมากน้อยแค่ไหน
ตรวจสอบอย่างต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหน ความต่อเนื่องเนี่ยสำคัญมาก
ซึ่งเป็นปัญหาของระบบราชการไทย เวลาเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยโอ้ยกูลีกูจอ
ที่จะดำเนินการสารพัดสารพันมาลุมมาตุ้มกันใหญ่ แต่ว่าพอสักพักหนึ่งสถานการณ์เป็นปกติก็หย่อนยาน
เรื่องนี้ เป็นปัญหาจริงๆครับ เป็นปัญหาจริงๆ
เราไม่สามารถที่จะทำให้ข้าราชการเนี่ยดำเนินการอย่างต่อเนื่องคงเส้นคงวา
เสมอต้นเสมอปลายได้เลย เราทำไม่ได้จริงๆ ผมอยู่กับข่าวพวกนี้มาโอ้
แต่ไหนแต่ไรแล้วเอาสมัยก่อน รถโดยสารรถตู้ มีปัญหาไฟลุกท่วม
กุลีกูจอกันใหญ่ที่จะแก้ไขปัญหาอ้าว ไอ้ มานั่ง เก้าอี้นั่งตัวสุดท้าย
แถวหลังสุดต้องเอาออกไปหนึ่งตัว เพื่อว่าถ้าเกิดเหตุไฟไหม้
จะได้เอาออกมาได้ ให้ลดจำนวนเก้าอี้ลง แต่ว่า สุดท้ายขึ้นมา
จนเดี๋ยวนี้ท่านไปตรวจสอบดูสิครับไอ้ที่เขาเขียนตัวเลขว่าบรรทุกได้กี่ที่นั่งที่นั่งเนี่ย
เอาเข้าจริงเขาก็เติมเก้าอี้เข้าไปใหม่ แล้วมีใครไปตรวจล่ะครับไม่มีฮะ
จนกว่าจะเกิดเรื่องขึ้นมาอีกค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึง
สมัยก่อนรถทัวร์รถบขศ เกิดเหตุไฟไหม้ คนหนีออกมาไม่ได้
ตายไปตั้งหลายคนก็ไปพบว่าอ๋อ ไปต่อเก้าอี้
ไอ้ตรงช่องทางที่จะเป็นทางออกฉุกเฉินเนี่ยคนออกมาไม่ได้
มีเก้าอี้ไปขวางอยู่แล้วทำยังไงฮะ
ก็ออกมาตรการว่าต่อไปนี้ห้ามมีเก้าอี้ตรงประตูออกฉุกเฉิน
ห้ามไม่ห้ามเปล่า เจ้าหน้าที่เขาจะต้องไปตรวจรถทุกคัน
ก่อนจะออกจากท่า ดีครับ แต่ว่าทำอยู่ได้พักเดียว
ทำอยู่ได้พักเดียว พอเหตุการณ์คืนสู่ปกติ
เขาก็เอาเก้าอี้มามาขวางทางออกฉุกเฉินต่อ
รอจนกว่าว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดหายนะขึ้นมาอีก
แล้วค่อยกวดขันกันอีกทีหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมเราเราเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
ทำไมมาตรการในการ ใช้กฎหมาย เราจึง ลุ่มลุ่มดอนดอนเป็นไฟไหม้ฟาง
ทำไมเราไม่ทำให้มันต่อเนื่องว่าทำผิดเมื่อไหร่จับเมื่อนั้น
ทำผิดเมื่อไหร่จับเมื่อนั้นไม่ต้องรอให้เกิดเหตุใหญ่
เอ๊ะทำไม ทำไมเราทำอย่างนั้นไม่เป็นล่ะครับ ฉะนั้นเอาล่ะ
เรื่องของเรือ ที่ภูเก็ตคราวนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นไฟไหม้ลำเดียว
แต่ต้องเร่ง ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเขาเห็นว่า
เรามีมาตรการเข้มนะเข้มจริงๆนะ ไม่งั้นแล้วเขาก็กลัวคนของเขา
มาบาดเจ็บมาล้มตาย เสื้อในเมืองไทยเนี่ย เขาก็หวาดภาวะ
ภาพที่ออกไปอย่างนี้ไม่เป็นผลดีกับเรื่องการท่องเที่ยว
แม้จะเป็นเรือลำเดียวเพราะภาพนี้ยังสะท้อนว่า
เรายังยังไม่มีมาตรการที่รัดกลุ่ม เรายังไม่เอาจริงเอาจัง
เจ้าของเรือก็ยังมีอภิษฎอยู่ ก็ทำอยู่ด้วยกันเนี่ยครับ
เจ้าของเรือกับ คนที่ อยู่กรมการท่าเนี่ยส่วนใหญ่เขารู้จักกัน
เวลาตรวจก็คงพอเป็นพิธีพยักหน้ากันคนละที
รู้แล้ว เข้าใจกันแล้วเอาพักพวกกันเราเป็นอย่างนี้ครับ
เรื่องมันจึงเกิดไม่สิ้นไม่สุดนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
คุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ เที่ยวเวลาเขาหายไปเนี่ย
ใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะกู่กลับมาได้นะ เออ นานสิ นานสิ
เพราะว่าเป็นเราเราก็ต้องภาวะสิ เออแล้วแล้วถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว ครับ
เราไปกันแล้วมันเกิดขึ้นกับเราแล้วจะทำยังไงอีกนานฮะ
อีกนาน สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านนี่เยอะนะ ครับครับ
ตอนนี้ผมมีพักพวกที่ภูเก็ตร้องโอ้ยกันเลย
ค้าคนจีนหายไปเยอะเลิกจองพอเขาไม่มาโรงแรม
โรงแรมก็ว่างพนักงานก็แย่ ร้านอาหารก็แย่ ครับ ครับ
ธุรกิจต่อเนื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็แย่มันแย่ไปหมด
แย่หมดเลย แย่หมด คือกระทบกันเป็นวงกว้างทั้งหมดนะคะ
ก็อย่างที่เราบอกกันไปนะคุณผู้ชมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ย
เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจเลย ถูกต้อง และนักท่องเที่ยวจีนเองเนี่ย
เขาก็เป็นรายใหญ่จริงนะคะ